เชิญคุณผู้ชมมาเป็นสักขีพยานหน่อย
ว่าข้าพเจ้านางสาวรสลินประกอบทันนะคะ

ควานหาตัวเลขทั่วทุกสารทิศ
มากองมารวมไว้ที่นี่ที่เดียว
เอากันตั้งแต่เนิ่นเจ็ดวันรู้กัน
ว่าใครเป็นเศรษฐีดีหน้าใหม่ป้ายแดงกันบ้าง ใช่นะ มากันเลยค่ะ จัดให้ที่แรกนะคะ เผื่อได้โชคปีใหม่
นี่ภูเก็ตเขามีพิธีล้างป่าช้าคุณคะ เขามีพิธีล้างป่าช้านี่แหละค่ะ จัดพิธีกันแบบโอ้เป็นกิจจาลักษณะแบบนี้ค่ะ ศพเยอะมาก
นี่คือบริเวณสุสานกวางตุ้งตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต
มีพิธีประชุมเพลิงศพไร้ญาติ
ในงานมหากุศลเก็บศพรายญาติ
หรือชาวบ้านเรียกกันว่าพิธีล้างป่าช้า
ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะคะ
ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าแล้วค่ะ
โดยเจ้าภาพที่จัดขึ้นเนี่ยก็คือ

จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมถึง สิบสาม ธันวาคม
รวมทั้งสิ้นสี่สิบเก้าวันเอาเบื้องต้นแบบนี้ก่อน
ครั้งที่ ห้า ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่
รวมทั้งสิ้นครั้งนี้จัด สี่สิบเก้า วัน
คุณนี่เน้นตัวเลขจริงเลยนะ

เราไปพูดคุยกับประธานการจัดงานก็คือ
นางเบนเจวันตำพานุวัฒน์

ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วที่มีการจัดพิธีล้างป่าช้า
ชวนดวงวิญญาณหกพันกว่าดวง

ตามถนนหนทางหรือสถานพยาบาลการล้างป่าช้า
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะได้ปลดปล่อยคนที่ตายแล้ว

คุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้น
แต่สิ่งที่มันอัศจรรย์ใจคือ
ตอนที่มีการประกอบพิธีปรากฏว่า
พระอาทิตย์อัสดงแบบนี้
นี่ค่ะน่าอัศจรรย์ไหม

แต่ก็ถือว่าเป็นการปลดปล่อยวิญญาณหกพันดวงเลยนะฮะ

ลานหน้าวัดศรีนวรัฐที่บ้านทุ่งเซี่ยวตำบลบ้านกลาง
อำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นเหนือไปเลย
ถนนสายเชียงใหม่ฮอดระหว่างกิโลเมตรที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ
กลายเป็นจุดรวมพลของชาวบ้านค่ะ
เพราะชาวบ้านไปขุดต้นตะเคียนทองในลำน้ำแม่ขานมาสี่ต้น

มีการขอโชคขอลาบสำริดผลกันมาตลอด
ทำให้ท่อนตะเคียนทั้งสี่ต้นเนี่ยนะคะ
ขาวโพลนยิ่งกว่าหิมะตกใส่อีกค่ะ
เพราะว่าแป้งเนี่ยทาถูทาถูกันเยอะมาก
แพร่ก็หลากหลายสีผูกเต็มไปหมดเลยนะคะ
ช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีเรื่องฮือฮาชวนขนหัวลุกเกิดขึ้น
ช่วงลมหนาวพัดกระหน่ำอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว
มีคนสังเกตเห็นพบว่าหุ่นเจ้าแม่ตะเคียนทองศรีสุวรรณ
และหุ่นเจ้าแม่ตะเคียนทองศรีสุดา
ผ้าที่ใช้โพกศีรษะเนี่ยถูกนำมาพันเอาไว้ที่คอ
เหมือนหญิงสาวที่กำลังหนาวเหน็บค่ะ

ชาวบ้านเขาก็แปลกใจกันไปตามตามกัน
แต่ไม่มีใครกล้าวิภาควิจารณ์เลย
ได้แต่สอบถามกันว่าใครไปล้อเล่นกับเจ้าแม่หรือเปล่าเนี่ย
แต่มีจำนวนมากนะคะที่เขาบอกว่าไม่มีใครล้อเล่นหรอก
เจ้าแม่น่าจะหนาวเจ้าแม่ก็เลยเอาผ้าที่โพกหัวมาพันคอตัวเอง ครับ
จุดนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดเลยพิสูจน์ไม่ได้ว่า
นี่มันฝีมือมนุษย์หรือฝีมือเจ้าแม่กันแน่
ท่อนตะเคียนทั้งสี่ต้นก็มีคนนำผ้าแพร่มาผูกเอาไว้เต็มไปหมด
ดูแปลกตามากในช่วงลมหนาวกระหน่ำแบบนี้
แหมคุณเล่าซะ
คุณผู้ชมครับไปดูจ่าสิบตำรวจสุธิพงศ์คณะนา
ว่าจาตีอายุหกสิบสามปีอดีตต่อชดที่ออกจากราชการ
มาประกอบอาชีพรับจัดโต๊ะจีนได้ไหมคุณ
คนนี้มหาเศรษฐีเลยนะ นะฮะ อืม
เพราะว่าเขาเคยถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนมาสิบเก้าใบ

เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยบนบานสารกล่าว
แล้วก็สัญญากับเจ้าแม่ตะเคียนหิน

จะเร่งสร้างสาราการประเรียนวัดบ้านโนนจิก
ที่ตำบลกระแสงอำเภอกันธรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษ

เพื่อให้เสร็จทันสมโพธิในเดือนมีนาคม
ตอนนี้เขาก็ทั้งสนับสนุนงบประมาณแล้วก็เร่งสร้างให้แล้วเสร็จจริงนะครับ
แล้วก็จะมีการสมโพธิสารเจ้าแม่ตะเคียนหินหรือว่าพระนางจุธามาศ
ซึ่งก็ได้สร้างแล้วเสร็จไปก่อนหน้านี้แล้ว
จติบอกว่าฝากถึงคนที่จะมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนหิน
ห้ามทาแป้งนะ ห้ามให้ร่างทรงทำพิธีต่าง
เพราะเจ้าแม่ท่านไม่ชอบท่านไม่ชอบให้รบกวน
แต่ใครเดือดร้อนจริงเจ้าแม่จะช่วยเหลือรวดเร็วทันใจนะครับ
ส่วนตัวจตีเองจากนี้จะเดินสายทำบุญ
วัดไหนขาดแคลนโรงเรียนไหนเดือดร้อนจะไปทำบุญถึงที่
แถมยังทำรถแห่ไว้คอยบริการทุกงานอีกด้วยนะครับ

ยังไม่จบนะคะปิดท้าย
คุณผู้ชมพาไปเก็บตกที่สุรินถิ่นเมืองช้างกันหน่อยค่ะ

นี่คือวัดพัฒนาธรรมารามบ้านด่านช่องจอม
อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
นี่เขากำลังทำพิธีมหาพุทธาพิเศษสุดยอดมหามงคล
หล่อฉลุรุ่นแรกและเหรียญโลหะรุ่นแรก
ของหลวงปู่เฮงปภาโสเจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมราม
ซึ่งชาวบ้านโดยเฉพาะชาวอีสานถิ่นใต้เนี่ย
เขาให้เขาให้ฉายานะคะว่าเจ้าอาวาสวัดนี้เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
นี่เขาก็เลยมีการปลุกเสกรุ่นเห็งทรัพย์แสนล้าน
โดยผู้ร่วมพิธีนะคะก็จะได้รับแจกหนึ่งหมื่นเหรียญ
เพื่อเอาไปบูชาส่วนที่เหลือเปิดให้เช่าบูชา
รายได้จากการบูชาก็จะนำไปสมทบทุน
ร่วมสร้างวิหารพระพุทธศัยญาติสาราการประเรียนหลังใหม่ต่อไป
ทีนี้คุณคะหลายคนก็บอกว่าอยากทราบข้อมูลส่วนตัวของหลวงปู่เห็ง
เทพเจ้าแห่งโชคลาภของชาวดินแดนถิ่นอีสานใต้

หลวงปู่เฮงปัจจุบันท่านสิริอายุรวมเก้าสิบสองปี
เกิดเมื่อเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพัน
มีพี่น้องด้วยกันสิบสามคน
หลวงปู่เฮงเป็นบุตรคนที่เจ็ดบวชเมื่อปี
พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จัดให้ครบจัดให้เต็มแบบนี้ท่านจัดเอาเองนะ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ